ก่อพระเจดีไซน์ในวันสงกรานต์ในหนึ่งก็คือการจำลองภูมิจักรวาลโดยมีเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลางตามคติโบราณของไทยรับมาจากฮินดู
ชาวบ้านจะขนทรายไปที่วัดแล้วก่อเจดีย์เป็นพุทธบูชาโดยใช้ธงและดอกไม้ประดับหลังจากนั้นจึงสาดน้ำรดกันอย่างสนุกสนาน
ในพระราชพงศาวดารบันทึกไว้ว่า สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสามร้อยเอ็ด
ได้ทรงควบคุมการก่อพระเจดีย์ด้วยพระองค์เอง รวมทั้งสิ้นกว่าร้อยองค์ ที่หน้าวัดพระศรีสรรเพชญ ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ ขบวนแห่ และการบรรเลงปี่พาทย์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน